ยังไม่หมดฮะเดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหารอย่างข้าวผัด
ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าข้าวผัดเขาอร่อยแถมชื่อร้านโดนใจอีกต่างหากนะครับ
บอกแบบนี้ชื่อร้านเนี่ยเขาโดนใจยังไงโอ้โห
คุณผู้ชมร้านนี้ครับบอกเลยว่าชื่อร้านผัดผัด มีแต่ของผัดทั้งนั้น
แล้วเมนูที่เป็นเมนูชูโรงเลยก็คือโคตรปูผัดข้าว
อะไรจะขนาดนั้นร้านนี้นะครับอยู่ตรงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตรงข้ามกับหมู่บ้านจินลาบตำบลสมแขอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ไม่น่าจะหายากหรอกครับร้านนี้เป็นร้านขายอาหารทะเลรสชาติอร่อย

คนพิศนุโลกเขาเนี่ยนะฮะชอบอยู่แล้วกับอาหารซีฟู้ด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปทานซีฟู้ดคุณอยากกินข้าว

สั่งข้าวผัดปูมารับรองอร่อยเด็ดอย่างแน่นอน
เขาบอกว่าเนื้อปูของเขาเนี่ยใส่มาแบบอัดแน่นเต็มจุก
ทานได้นะ สองถึงสาม คนกับข้าวผัดจานนึงเขาว่าอย่างนั้นเลยนะ
ทางร้านเขาผัดมาแบบพอดีพอดีไม่แห้งและไม่แฉะจนเกินไป
ที่สำคัญของข้าวผัดคืออะไร
กลิ่นกระทะครับเวลาผัดผัดผัดถ้าคุณได้กลิ่นแบบกลิ่นไหม้กระทะนิดนึงนั่นแหละ
คือสุดยอดของข้าวผัดจริงแล้วถามว่าขายแพงแค่ไหน
จานละสองร้อยแปดสิบบาทผมว่าไม่แพงกับวัตถุดิบที่เขาให้มากับปูแน่นๆแบบนี้
หลายคนบอกไปทานมาแล้วคุณชนะแล้วต้องร้องเลยว่าอร่อย
คือทางร้านเขาคัดวัตถุดิบสดมาจากทะเลเลยนะครับ
เขาบอกว่าส่งตรงมาจากตราดครับก็ทำให้อาหารที่นี่มีความสดแล้วก็ความอร่อย
เมนูอย่างอื่นบ้างไหมนอกเหนือจากข้าวผัดมีอะไรให้ได้ชิมกันอีก
ยังมีนี่ครับผัดซีอิ๊วก้ามปูอ่อนอันนี้ก้างก้างก้างก้างโอ้โหน่ากินน่าทาน
อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก แล้วนอกจากนี้ยังสั่งอย่างอื่นที่ผมแนะนำ
ก็คือมีกระเฉดกุ้งผัดหมึกไข่เค็มแล้วยังมีเมนูอื่นอีกมากมาย
เอางี้ละกันผมว่านะพูดไปอย่างเดียวอย่าเพิ่งเชื่อผม
ที่บ้านผมของอร่อยมีเยอะถ้าผมพูดแล้วแนะนำแล้ว
คุณลองไปชิมดูหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้
ใครอยู่พิศนุโลกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงลองเดินทางไปดูครับ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหน้าตาดีอย่างผมครับ

ปล่อยเขาเถอะค่ะบางทีเขาก็ยังตื่นไม่ดีอะนะคะ
คุณชนะคุณใบตองเดี๋ยวอยู่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวฉันจะไปพิศนุโลกอยากจะกินข้าวผัดปูเมื่อกี้
เอาไม่ห้าม อ๋ออ๋อ โอเค มา มามา โอ้ยตาม ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่ง ไป